ไปติดตามอีกหนึ่งเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องราวของบอลลีกของไทย
ครับโอ้เมื่อวานนะครับมีการพูดถึงกันนะครับ
กับการปรับโครงสร้างของลีกนะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับทีละเรื่อง
แล้วก็มุมมองหลายคนเห็นด้วยเดี๋ยวไม่เห็นด้วยเนี่ย

แต่วันนี้เรามองจากมุมมองของเราสองคนก่อนรวมถึงข่าวเมื่อวานที่ออกมา
ผมเชื่อว่าหลายคนนั้นก็มีเสียงสะท้อนออกมาเช่นเดียวกันครับ
เมื่อวานนะครับก็มีการปรับโครงสร้างลีกนะครับ
โดยนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงก็บอกนะครับว่า
ในฤดูกาล สองพันสิบเก้า นั่นก็หมายความว่าในฤดูกาลหน้านะครับ
จบแน่นอนแล้วก็คือไม่มี ยี่สิบ ทีม สิบแปด ทีม
ก็คืออาร์มี่กับทางชายนาฏก็เดี๋ยวไปดำเนินการต่อไปก็ว่า
แต่ไงตกชั้นแน่นอนสองทีมนี้นะครับ
ส่วนเรื่องของโปรแกรมที่มีการปรับโครงสร้าง
เพราะว่าอยากให้เอื้อต่อการเตรียมทีมชาติในระดับนานาชาติ
แล้วก็เวลาเตรียมทีมไม่มีปัญหาในการหยุดหลีกด้วย
เบื้องต้นนะครับฤดูการ สองพันสิบแปด
ลีกสูงสุดจะต้องตกชั้นห้าทีมขึ้นชั้นสามทีมเหมือนเดิม
สมาคมก็จะทำตามมาตรฐานสากลคือการประกาศให้สโมสรรับทราบล่วงหน้าเป็นเวลาสามปีครับ
เราได้พิจารณาว่า ทีมหรือจำนวนทีมที่เข้าแข่งขันในไทยลีกจะลดเหลือ สิบหก ทีม นะครับ
นี่ก็ในวันที่สิบห้าหรือประมาณกลางเดือนธันวาคม

ดำเนินการจัดการแข่งขันกีฬาฟุตบอลของสมาคมกีฬาฟุตบอล ในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด อย่างเป็นทางการนะครับ
ในวันนั้น เราจะเชิญสโมสรต่างๆเข้ามาร่วมประชุมเพื่อที่จะรับทราบรายละเอียดกติกาต่างๆที่เราจะนำมาใช้
เพิ่มเติมนะครับจากที่ท่านนายกออสได้ให้สัมภาษณ์นะครับก็คือวิธีการที่จะบอกก็คือว่า
บอกวิธีการนะครับว่าเรื่องราวของนักเตะโคต้าอาเซียนเปลี่ยนยังไง
เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมีปัญหาอีกนะครับว่าวิธีการเปลี่ยนนั้นมันจะต้องเปลี่ยนเข้าออกนะครับ
ทุกคนสงสัยสามารถมีข้อสักถามในวันนั้นได้
เหลือ สิบหก ทีมตามที่ผมบอกไปนะครับในปี สองพันสิบเก้า

กำลังหาข้อสรุปกันอยู่รูปแบบการแข่งขันครับ
มาดูกันหน่อยนะครับเกี่ยวกับข้อดีของการปรับลดทีมในปี สองพันสิบเก้า ครับ
ทีมไทยนั้นจะมีโปรแกรมหลักก็คือฟุตบอลเอเชียนคลับ สองพันสิบเก้า
รออยู่ในรอบสุดท้ายนะครับที่สหรัฐอารับเอมิเรตรวมถึงฟุตบอลโลก
รอบคัดเลือกนะครับที่จะเริ่มแข่งขันในปีดังกล่าวนะครับ
ดังนั้นจึงทำให้ทีมไทยเนี่ยทีมชาติไทยนะครับมีระยะเวลาในการเตรียมทีมเพิ่มมากขึ้นนั่นคือข้อดีของการปรับ
จากโปรแกรมการแข่งขันลดลงจาก สามร้อยหก แมตช์เหลือ สองร้อยสี่สิบ แมตช์
เช่นเดียวกับทีมท้ายตารางที่ต้องเหนื่อยเพิ่มขึ้น
ในช่วงของการปรับโครงสร้างนั่นเองครับ
ข้อดีข้อเสียคุณชนะก็บอกไปเรียบร้อยนะครับ
แต่ว่าข้อเสียมันต้องมีมากกว่านี้นะครับถ้า
ถ้าเกิดว่าฟุตบอลลีกลงตัวแต่คุณดันไปเพิ่มโปรแกรมฟุตบอลถ้วย
อันนี้เนี่ยเป็นการตั้งข้อสังเกตบอกไว้ก่อนดักไว้ก่อนเลยนะครับ
ไม่ใช่ว่าโอ้โหเปลี่ยนสปอนเซอร์ใหม่มาแล้ว
ขอเพิ่มโปรแกรมอย่างเช่นฟุตบอลเคยเล่นนัดเดียวรู้ผล
ก็อยากให้โปรแกรมมันลงตัวแบบนี้ไปก่อนถ้าจะปรับโครงสร้างเนี่ย
อยากให้ปรับหลังจากที่เราเหลือสิบหกทีมแล้ว
ต้องค่อยปรับไปแต่อย่างหนึ่งที่ต้องชื่นชมสมาคมก็คือ
มีแผนที่จะปรับลดทีมแต่ก็มีการบอก
กับสโมสรล่วงหน้าเป็นเวลา สาม ปี สาม ฤดูกาล
นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่ทำตามมาตรฐานสากลนะครับ